ส่วนความคืบหน้าคดีฆ่าหันศพซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทางภรรยาแล้วก็หลานชายนั้นเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
วันนี้ครอบครัวนายสุบินเกตฮิรันติดต่อไปขอรับศพที่แผนกนิติเวชของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดตราดแล้วนะคะ
ส่วนภรรยาที่เป็นผู้ต้องหาบอกว่าเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และเธอก็บอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะลงมือนะคะ

แต่มัน มันพลั้งไปแล้วเราไม่รู้ทำไงแล้วเราไม่ได้ เราคิดไม่ออกเราช็อกเราตกใจ ทำอะไรไม่ถูก เราไม่ได้เป็นคนอำมหิต เราไม่ใช่คนที่จะฆ่าคนได้ ครับ ครับ แต่สิ่งที่ทำที่มันเกิดขึ้นอะมันพลั้งไปจริงๆ
พอมันเกิดขึ้นแล้วเราก็รู้ว่ามันคือความผิดนั่นแหละครับ
นี่คือเสียงของนางสาววาสนาเข็มขาวที่ยืนยันว่า
ไม่ได้ตั้งใจก่อเหตุฆ่าหันศพเผาอำพราง
นายสุบินเกรดฮิรันสามีของเธอ
แต่เพราะตลอด ยี่สิบ ปีที่อยู่ด้วยกัน
เธอต้องทนกับพฤติกรรมเจ้าชู้อารมณ์ร้อนและโมโหร้าย
หลายครั้งที่เธอขอร้องให้ผู้ตายพยายามปรับปรุง
และเปลี่ยนนิสัยเพื่อให้ครอบครัวอยู่อย่างมีความสุข
แต่ผู้ตายก็ไม่เคยทำ
เขาจะไม่มีเขาจะไม่มีคำว่าเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร
มีจะให้ใครเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาเท่านั้น ครับ

เราเคยบอกให้เขาเลิกกินเหล้าซะ

แล้วก็ให้เหตุผลว่ามันดีต่อสุขภาพร่างกายตัวเองนะ

มันจะได้อะไรมันจะเย็นลงใจมันจะเย็นลงบ้าง
เพราะบางทีการเรากินเหล้าเนี่ยมันทำให้
ความรุนแรง เพราะเหล้าเนี่ย ไม่ไม่หยุดไม่เลิก ก็ยิ่งกินยิ่งกินจน

ได้พบกับลูกชายและลูกสาว
ทันทีที่พบทั้งร้องไห้และสวมกอดลูกด้วยความคิดถึง
เพราะจากนี้ไปเธอต้องเข้ารับโทษตามกฎหมาย
ส่วนลูกจะอยู่ในความดูแลของพี่สาว
วันเดียวกันนี้พี่สาวของนายเมฆเดินทางมาเยี่ยมน้อง
บอกว่าทุกคนในครอบครัวยังงงตั้งตัวไม่ถูก
ไม่เชื่อว่าน้องชายที่เป็นคนดีขยันทำงาน
เลี้ยงพ่อและแม่ที่พิการจะก่อเหตุแบบนี้
พร้อมยืนยันนายเมฆกับนางสาววาสนา
ไม่ได้มีสัมพันธ์ฉันชู้สาวตามที่ถูกตั้งข้อสังเกต
มาก ไม่รู้จะพูดยังไง เขาเคยมาปรึกษาเรื่องนี้ก็มาก่อนไหมฮะ ไม่เลย ไม่ไม่นะคะไม่ ใช่ค่ะ
มันไม่เป็นอย่างนี้มันก็ดีกันอยู่นะ
เขาเคยมาเล่าถึงเรื่องพี่สุบินมาก่อนให้ฟังไหมพี่?
ไม่มีค่ะไม่มีอันนี้ไม่ทราบจริงใช่

ขณะที่ในเมฆกับนางสาววาสนา
ขับรถของผู้ตายออกจากซอย

ท้ายกระบะเห็นถุงใส่ชิ้นส่วนศพ
ที่ถูกชำแหละแล้วอยู่หลังรถ

ตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน

และนำตัวไปชี้จุดบนรถกระบะสีขาว
บรรทุกชิ้นส่วนศพไปทิ้งตามจุดต่างๆ

ส่วนนางสาววาสนานั่งข้างคนขับ
จากนั้นนำตัวในเมฆขึ้นรถตู้

นำมีดที่ใช้ก่อเหตุไปยนทิ้งลงน้ำ
ข้างทางริมถนนศรีนคริน

ที่ใช้ก่อเหตุ ตอนที่เองมาเนี่ยเองขับรถอะไรมา มอเตอร์ไซค์จอดไว้ตรงไหน ฮะ ตรงนี้นะจำจำแม่นนะเขาเสียเวลาในการงมนะ อ่าเราเอง มอเตอร์ไซค์ จอดไว้ข้าง ข้าง
จอดแล้วเองเดินมายังไงเดินข้ามพุ่มไม้มา

โดนไปประมาณตรงนั้นนะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับทั้งสองคน
ปิดบังซ่อนเร้นศพและทำลายศพเพื่อปิดบังการเสียชีวิต
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน